คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
เมื่อช่วงสายสายตำรวจสพคลองท่อม

ว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
นอนโรงพยาบาลปรากฏว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ค่ะ
เป็นลักษณะที่ว่าอดีตสามีบุกเข้าไปที่บ้านอดีตภรรยา
เพื่อไปง้อขอคืนดีแล้วก็ไปขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่อดีตภรรยาไม่ยอมร้องขอความช่วยเหลือ
แม่ของอดีตภรรยาที่อยู่ในบ้านก็เลยโทรศัพท์ไปบอก
พี่ชายของอดีตภรรยาให้มาช่วยก็เลยมีการชุนละมุนทำร้ายร่างกายกัน
พี่ชายของอดีตภรรยาก็ยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายจริง
แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าของวันนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสำรองเรเดนอายุสามสิบหกปี
ถูกนำส่งโรงพยาบาลตำรวจภูทรคลองท่อมไปตรวจสอบ
มีบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่ไทยทอย
เป็นแผลใหญ่เลยค่ะที่ไทยทอยหนึ่งแผลนะคะ
ส่วนที่หลังเนี่ยก็มีรอยถลอกเล็กน้อย
คุณหมอชนสูตรมอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนทำให้รู้ว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สามตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ
นางสาววัลลีกะแตอายุสามสิบสี่ปีเป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาหลับอยู่ในห้องนอนอยู่ในบ้านนะ
และนายสำรองผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นอดีตสามีนะคะ
บุกเข้าไปในบ้านเข้าไปทางประตูหน้าบ้านเลยค่ะ
ไปหาอดีตภรรยาคาดว่าจะไปขอคืนดี
แต่ไปขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยอดีตภรรยาไม่ยอม
ก็เหมือนกับใช้กำลังข่มขืนอดีตภรรยา
ทีนี้ค่ะแม่ของอดีตภรรยาเขาอยู่ห้องใกล้เขาได้ยินเสียงร้อง
ก็เลยโทรศัพท์ไปเรียกลูกชายซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยาคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายปรีชาหวังสง่าอายุสามสิบเจ็ดปีให้รีบมาช่วยน้องสาว
นายปรีชาก็รีบมาเลยบ้านอยู่ใกล้กันบ้านห่างกันแค่สองร้อยเมตร
มาถึงปุ๊บก็เข้าไปที่ห้องนอนของน้องสาว
ก็เลยสู้กันกับอดีตน้องเขยแต่อดีตน้องเขยวิ่งออกไปหน้าบ้านค่ะ
ทีเนี้ยตัวนายปรีชาเนี่ยวิ่งตามไปทันก็เลยชกต่อยกันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
แล้วก็คว้าท่อนไม้ยาวสักสี่สิบเซนติเมตรตีเข้าไปที่หัวหลายครั้ง
สลบคาสนามย่าหน้าบ้านนะคะแล้วเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะนายปรีชาก็มอบตัวกับตำรวจแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
เพราะว่าน้องสาวเลิกรากับผู้ตายไปตั้งสองปีแล้ว
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยบุกเข้ามาในห้องนอนของน้องสาว
พยายามจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยซึ่งน้องสาวไม่ยอม
ขืนต่อสู้และกรีดร้องเขาเองเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากแม่
แม่โทรศัพท์มาบอกว่าเข้ามาช่วยน้องสาวหน่อยก็เลยเข้าไปช่วย
มีจังหวะต่อสู้ชกต่อยกันนะคะแต่ว่าหน้าบ้านมีไม้พอดี
คว้าท่อนไม้ตีหัวอดีตน้องเขยไปสองสามครั้งจนแน่นิ่งไป
แต่ว่าทีนี้ค่ะ พี่สาวของผู้ตายนางอารยาบอกว่าไม่เชื่อนะคะ
ว่าน้องชายจะบุกเข้าไปบ้านของอดีตภรรยาแล้วก็พยายามข่มขืน
ตัวพี่สาวของผู้ตายบอกว่าอาจจะเป็นการวางแผนของญาติอดีตภรรยา
ที่ไม่ชอบน้องชายเธอเพราะมีนิสัยชอบดื่มน้ำกระท่อม
แต่จริงแล้วน้องชายเป็นคนรักลูกรักเมียนะ
กันไปแล้วยังไปมาหาสู่คอยดูแลลูกคอยให้เงินใช้จ่าย
วันก่อนอดีตภรรยายังโทรศัพท์ไปหาน้องชายของเธออยู่เลย
ก็เลยเชื่อว่าน้องชายอาจจะเอาเงินไปให้แล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
เขาวางแผนไว้แล้วเลยนะว่า เพราะว่า
ไม่ได้ไม่จบ แต่คุณคุณเตี้ย

เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ควบคุมตัวนายปรีชา

ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่งตัวไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นจริงตามที่นายปรีชารับสารภาพหรือเปล่า
หรือว่าเป็นอย่างที่พี่สาวของผู้เสียชีวิต
เขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะคะ